ได้เวลามาเช็คราคาสินค้ากันแล้วนะคะวันนี้ดิฉันไปตลาดแทนน้องใบตองเลยค่ะสำรวจราคากันหน่อยดี
เผื่อใครจะซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะเริ่มกันที่ราคาของหมูกันก่อนดีกว่า
หมูเนื้อแดงเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
มาต่อกันที่ราคาของเห็ดกันบ้างนะคะอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เห็ดฟางหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดเข็มทอง สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เอาเป็นว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนอีกหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะครับ